คุณผู้ชมคะจังหวัดในแถบภาคอีสานนะคะต้องเจอกับการแพร่ระบาดของโรคที่มาจากโคกระบือนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่สกลนครประกาศให้เป็นเขตโรคระบาดสัตว์ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
ล่าสุดร้อยเอ็ดก็ประกาศเหมือนกันนะคะเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนหลายอำเภอในร้อยเอ็ดค่ะ
อย่างชาวบ้านที่อำเภอในตำบลสาวแหในหลายหมู่บ้านเลยนะคะประสบปัญหาคือวัวล้มแล้วก็หลายตัวมีแผล
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจะเป็นตุ่มน้องทั่วตัวเลยบางตัวนอนสมลุกลุกไม่ขึ้นนะคะ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เชื้อมันเข้าปอดด้วยนะบางตัวคือตายเลยนะคะ
ชาวบ้านทำได้แค่จุดไฟไล่แมลงกางมุ้งทายาให้แล้วก็รอดูอาการ
บางคนที่พอมีกำลังจ่ายก็มีเจ้าหน้าที่มาฉีดยาให้เป็นยารักษานะคะ
ครับแต่บางรายประสานไปที่ประสุทธิ์อำเภอให้เข้ามาฉีดยารักษา
แต่ค่าใช้จ่ายเข็มละสองร้อยเนี่ยชาวบ้านก็เลยสงสัยว่า
ช่วงที่มีปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอะค่ะแล้วมาเจอโรคระบาดในสัตว์แบบนี้เนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยหน่อยได้ไหมเรื่องของโรคระบาดในสัตว์นะคะ
หรือแบบไม่ต้องเก็บค่าฉีดค่าอะไรพวกนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนี้นะครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะครับ
ชาวบ้านบอกเดือดร้อนกันหมดนะฮะคือวัวถ้าเกิดไม่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
บางตัวเนี่ยจะขายให้พ่อค้าอยู่แล้วตัวหนึ่งได้สองสามหมื่นบาท
ทีนี้ความสมบงความสมบูรณ์หรือถ้าตายไปทีนี้โอ้โหยุ่งเลยฮะ
แต่หน่วยงานภาครัฐน่าจะช่วยดูแลและลดต้นทุนของเกษตรกร
ลดความเดือดร้อนของเกษตรกรตรงนี้น่าจะเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นไว้ก่อนนะ
ที่เลี้ยงมาใช่ไหมครับเขาก็ลงทุนในการเลี้ยงสัตว์มา
เขาก็ไม่อยากให้ สัตว์เลี้ยงของเขานี่ เป็นอะไรไปใช่ไหมครับ ก็ต้องยอมจ่ายครับ

วัวเป็นโรคบอกให้มาดูให้หน่อยเขาก็ฉีดยา
ฉีดยา เออ พอฉีดเสร็จปุ๊บ

ครับ แล้วคุณลุงก็เลยยอมให้ไปเลย ก็ยอม

มีค่าใช้จ่ายเข็มละสองร้อยบาทนะครับ
ได้บอกไหมว่าเป็นค่าวัคซีนหรือเป็นค่าเดินทางหรืออะไรยังไง
ยังไม่บอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายไม่รู้แล้วไม่มีเอกสารอะไรด้วยครับก็ไม่ได้เซ็นเอกสาร
ท่านผู้ชมครับหลายหมู่บ้านนะครับ เราก็ไปที่เขียงเนื้อวัวด้วยนะฮะได้รับผลกระทบ

ประมาณสามตัวก็จะเหลืออยู่แค่ไม่ถึงตัว

ถ้าจำหน่ายเป็นเนื้อจริงๆเราก็แทบจะไม่
วันละตัวก็ไม่หมดเราต้องมาทำแปรรูปก็ให้พยายามหมดไปวันละหนึ่งตัว
อยากให้ทางหน่วยงาน ราชการหรือผู้รับผิดชอบ
ขอให้ท่านออก ให้ความช่วยเหลือ
เป็นการเร่งด่วนเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็แย่เหมือนกัน
ให้การรับรองว่าร้านนี้ มีมาตรฐานยังไง
ไม่ได้มีวัวที่ว่าเป็นวัวป่วยวัวอะไร เดี๋ยวเราฟังทางจังหวัดหรือว่าทางปศุสัตว์ที่อำเภอหนองฮีท่านชี้แจงอีกทีนึงนะครับ เรื่องการช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนจากกรณีนี้ในช่วงเวลานี้ นะคะ